สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
หลายจุดในประเทศไทยรวมถึงกรุงเทพมหานครมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าฝนที่ตกลงมานั้นเป็นฝนฟ้าขนองนะครับมีปริมาณฝนที่ตกลงมาน้อย
แล้วก็มีความรุนแรงทางสภาพอากาศเกิดขึ้นมีลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับสิ่งที่น่าจับตาก็คือเมืองของเรานั้น
จะเข้าสู่ฤดูฝนและฝนที่ตกลงมาจะมีปริมาณมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ภัยทางธรรมชาติก็พร้อมที่จะเข้าถล่มในหลายพื้นที่เช่นเดียวกัน
ตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเมืองของเรามีความเคลื่อนไหวอย่างไร
คุณผู้ชมครับปัจจัยตอนนี้ที่มีบทบาทสำคัญต่อลักษณะอากาศในประเทศไทย
ที่จะทำให้เมืองไทยของเรานั้นเข้าสู่ฤดูฝนก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียจุดนี้นะครับ
ที่จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ละทีเดียว
หมุนวนเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
ขณะนี้เองครับหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้น
มีการเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
แล้วก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ
มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางตอนเหนือ
จะไปอยู่บริเวณทางปากอ่าวนะครับ
แถวบริเวณบังกลาเทศและประเทศเมียนมา
แน่นอนครับใครที่ไปอยู่บริเวณดังกล่าวนั้น

เพราะว่าจากพลังของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
มีการดูดเอาความชื้นรวมไปถึงกลุ่มเมฆที่อยู่รอบ
เข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
จึงทำให้บริเวณที่อยู่ติดทะเลในประเทศพม่า
รวมไปถึงบังกลาเทศนั้นมีโอกาสเกิดฝนตกอย่างหนัก

ให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นเกิดขึ้นได้

รวมไปถึงกลุ่มเมฆและกลุ่มเมฆฝนเข้าสู่จุดศูนย์กลางแบบนี้
ในช่วงต้นสัปดาห์ปริมาณน้ำฝนในเมืองไทยยังคงน้อยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองก็คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ถ้าหากเราตรวจสอบดูจากทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสลม
ลูกศรนี่คือทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสลมนะครับ
ส้มคือกระแสลมที่แรง
สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกระแสลมดังกล่าวจะมีการเคลื่อนตัว

ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กระแสลมจะมีการพุ่งเข้าสู่ประเทศไทยของเรา
เป็นลักษณะของลมตะวันตกเฉียงใต้นั่นก็คือมรสุมฤดูฝนนั่นเองครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในช่วงกลางสัปดาห์
นอกจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวบริเวณอ่าวเบงกอแล้ว
คาดการณ์ว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งจุด
ก็คือบริเวณอ่าวตังเกียสองจุดนี้เองเลยครับ

เพราะว่าการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำสองจุดนี้
สามารถเหนียวนำทำให้เกิดร่องฝนเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับ
บริเวณใดก็ตามแต่ที่มีร่องฝนหรือว่าร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่าน
ก็จะสามารถเหนียวนำทำให้เกิดฝนตกชุกมากกว่าบริเวณอื่น
โดยจากการคาดการณ์ร่องฝนนี้จะเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนในช่วงกลางสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป

ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

วางแผนจัดการบริหารแหล่งน้ำที่อยู่ณขณะนี้ให้ดีเป็นพิเศษนะครับ
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรามาย้ำเตือนก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ